ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกรความรักช่วงนี้ไม่ค่อยรื่นรมสุขสมอุรา
ความสัมพันธ์กระท่อนกระแท่นครอบครัวไม่ราบรื่นจะมีปากเสียง
โสดอย่าเพิ่งบอกรักใครรอเวลาไปก่อน
สุขภาพจะสุดโสมภูมิต้านทานโรคต่ำเจ็บนั่นปวดหนี้
มีเกณฑ์อุบัติเหตุระวังอันตรายจากอาวุธและยาฆ่าแมลง
กังวลใจกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ การเงินชะลอตัว
แต่ไม่ถึงกับสะดุดผลประโยชน์จากงานลดลงบ้าง
ลาบผลจะได้ย่อยเล็กน้อยแต่จะมีลาบจากทางไกลมาโดยไม่คาดฝัน
การงานจะอยู่ในกลุ่มได้เปลี่ยนตำแหน่งย้ายหน้าที่ธุรกิจด้านสื่อสาร
ขายเสื้อผ้าอาหารการกินจะได้เปิดร้านขยายร้าน
แต่งานสมาคมจะไม่ได้รับความร่วมมือ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์
เวลาที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย